ชี้ชะตาอนาคตประเทศไทยหลังลงประชามติ

ส่งผลกระทบอย่างไรกับทุกคน
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้